เอาไปทุกชาวบ้านต่อเนื่องเลยนะครับผม
ไปเรื่องของตัวป่วนประจำป่านะครับ

รบกวนชาวบ้านนั่นคือเรื่องของลิงครับ
อารวาสในป่าในพืชมันไม่พอนะครับ

ไปลงอารวาสทั้งกัดกินพืชไร่ที่ราชบุรีนะครับ
และบุกป่วนร้านขนมจีนที่ชนบุรีด้วยนะครับ

นะครับที่อยู่แนวชายเขากุราที่ว่าเสียหายกว่าสิบไร่นะครับ
ต้นอ้อยที่ถูกหักกัดกินยอดมันสับปะหลังก็ถูกขุดขึ้นมากัดกิน
ทั้งหมดเป็นฝีมือของฝูงลิงเหล่านี้แหละครับผม อันนี้คือคนดึงเข้ามา ค่ะ
นะครับแต่ว่าลิงก์นะครับเป็นคนดึงมาก่อนนะครับผม
ชาวบ้านเลยร้องเรียนเพราะว่ามากัดกินพืชไร่ของชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าปกติลิงก็จะลงมากัดกินเพื่อไร่
เป็นประจำทุกปีแต่ไม่เสียหายหนักเท่าปีนี้
ขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงต่ำจากแบตเตอรี่ล้อมไว้แล้ว
แต่ลิงฉลาดกว่าที่คิดครับกระโดดขึ้นหัวเสาลงไปในไร่
ตัวก็วิ่งผ่านลวดเพราะกระแสไฟฟ้าไม่แรงต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าไร่
จึงออกมาวอนหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือด้วยเถอะนะครับ ชาวบ้าน
ชาวบ้านนะครับบอกอีกว่าเดิมลิงเขากุลาเป็นลิงป่าไม่มีกี่ตัวหรอก
แต่หลังนะครับมีหน่วยงานใส่กรงมานำมาปล่อยเป็นร้อยตัว
และช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็ปล่อยอีกจนปัจจุบันนะครับ
มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตัวแล้วนะครับ โอ้โห แล้วที่พี่ทิเป้บอกว่าที่ราชบุรีก็โดน
ที่ชนบุรีก็โดนแต่คือไม่ใช่ฝูงเดียวกันใช่ไหม คนละฝูงครับผม
ที่ชนบุรีนะครับหนักกว่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นร้านขนมจีนน้ำยาปูที่บ้านบึง
ริมถนนสายเลี่ยงเมืองชนบุรีตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ถูกลิงป่าเข้าป่วนร้านครับผมทำให้ลูกค้าหนีกระเจิงขายของไม่ได้เลยทีเดียว
นางสาวอริยารุ่งสินเจ้าของร้านบอกว่ามีลิงผลัดเปลี่ยนกันมารื้อค้นอาหาร
ของกินในร้านนะครับสามสี่ตัวคาดว่าเป็นลิงมาจากเขาเชิงเทียน
ในตะบนห้วยกะปิที่มีอยู่จำนวนมากและขาดแคลนอาหารตอนนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีการบริจาค การขอบริจาคนะครับ
ทั้งพืชผักผลไม้นำไปเลี้ยงลิงแต่ระยะหลังหายไป
ทำให้ลิงไม่มีอาหารกินต้องมาป่วนร้านค้าร้านเรือนดังกล่าว
อยากให้หน่วยงานมาช่วยจับไปปล่อยที่เขาเชิงเทียน
จะได้ไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับทุกชาวบ้านโดยแท้นะครับ
ค่ะก็นี่แหละเรื่องปัญหาของทั้งลิงเอ่ย
บางทีช้างป่ามีมาก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ ครับ